เขาบอกว่าช่วงยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะ
บางคนอาจจะไม่มีเวลาเดินทาง
ก็เลือกวิธีการที่จะทำบุญออนไลน์

เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของออนไลน์เนี่ย
มาเขาเรียกว่ามีผลกับชีวิตประจำวันมากขึ้นนะ

เขียนคำอวยพรปีใหม่

คราวนี้เป็นการบริจาคเงินเพื่อร่วมทำบุญออนไลน์
แต่คุณผู้ชมทำอย่างไรเราถึงจะมั่นใจได้
ว่าเราได้บริจาคไปแล้วเงินนั้นไปทำบุญจริง

วันนี้เรารวบรวมกันมาให้ได้ติดตามนะคะจากรายงาน
กิจกรรมหลอดเทียนพรรษาออนไลน์
พร้อมส่งคำอธิษฐานผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์
ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนรุ่นใหม่
ที่ต้องการทำบุญแต่ไม่มีเวลา
และไม่สะดวกในการเดินทางไปที่วัด
ได้มีช่องทางสั่งสมบุญทุกที่ทุกเวลา

วิธีการบริจาคทำได้ง่ายไม่ยากค่ะ
เพียงแค่กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรจำนวนเงินบริจาค
และกดโอนเข้าบัญชีผู้รับบริจาค

ทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่หันมาทำบุญออนไลน์มากขึ้น
ทั้งการบริจาคเงินสร้างพระอุโบสถ
ช่วยผู้ป่วยยากไร้รวมไปถึงการไหว้พระทางออนไลน์
งานรับบริจาคของวัดพระธรรมกายระบุว่า
ปัจจุบันพฤติกรรมของคนที่ทำบุญทางออนไลน์อยู่ที่ประมาณร้อยละห้า
แต่มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะกลุ่มคนวัยทำงานอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
ที่มีความเชี่ยวชาญทางไอที
มักจะบริจาคเงินจำนวนไม่มากแต่บริจาคบ่อยค่ะ
การทำบุญในระบบออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัย
สังเกตง่ายคือหลีกเลี่ยงการบริจาคเงินให้กับองค์กรที่ไม่คุ้นชื่อ
หรือยังไม่ได้ค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ให้ระวังเป็นพิเศษหากมีอีเมลที่ส่งมาจากองค์กรที่ไม่เคยติดต่อด้วย
และห้ามกดลิงก์ที่แนบมาในอีเมลหากยังไม่แน่ใจค่ะ
เลี่ยงการบริจาคเงินผ่านองค์กรรับโอนเงิน
หรือผ่านการโอนเงินโดยตรงจากธนาคาร
เพราะการบริจาคเงินด้วยวิธีเหล่านี้อาจไม่ได้ให้ความคุ้มครอง
ในกรณีที่เกิดการช่อกงขึ้น
และหากมีข้อสงสัยหรือความกังวลใจ
หลังจากได้บริจาคเงินไปแล้วให้โทรศัพท์ติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีทันที
เพียงเท่านี้ก็จะทำให้การทำบุญออนไลน์อุ่นใจและปลอดภัยชัวร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน